แฟนฟุตบอลชาวไทยเนี่ยก็ให้ความสนใจนะครับ
เมื่อวานนี้นายไตรรัฐวิริยะสิริกุลรักษาการแทน

เปิดเผยหลังประชุมระหว่างบอร์ดกสทช.กับดร.ก้องศักดิ์ยอดมณี
ผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับ
ซึ่งการประชุมครั้งนี้ยังไม่ได้ข้อสรุป
เนื่องจากรายละเอียดต่างยังไม่ชัดเจนนะครับ
เป็นเพียงการพูดคุยหารือขอให้ทางกศธช.
ช่วยสนับสนุนให้มีการถ่ายทอดสดนะครับ
ทางบอร์ดกศธชจึงได้ให้ทางสำนักงานกสทช.
เข้าไปทำงานร่วมกับกกทนะครับ
ก็ดูรายละเอียดของค่าลิขสิทธิ์เป็นวงเงินเท่าไหร่นะครับ

ก็ทำให้ทางบอร์ดกศตชยังพิจารณาไม่ได้นะครับ
หลักหลักแล้วเงินที่จะนำมาซื้อลิขสิทธิ์เนี่ย
ก็จะมาจากทางเอกชนกกทแล้วก็กศธชนะครับ
ส่วนการซื้อลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ก็ยังคงเดินหน้าต่อไป
แม้ตัวเลขของไทยก็จะอยู่ในเรทราคาเดียวกับทางมาเลเซียแล้วก็อินโดนีเซียนะครับ
ซึ่งพิจารณากันตามสภาพเศรษฐกิจแล้วก็สังคม
คาดว่าตัวเลขเนี่ยสูงถึง สี่สิบ ล้านเหรียญสหรัฐเลยนะครับ
ก็ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ หนึ่งจุดห้า พันล้านบาทเลยนะครับ
แต่สุดท้ายผู้ว่ากกทบอกว่าคงไม่มากขนาดนั้น
ก็อย่างไรก็ตามเนี่ยได้ชมแน่นอนนะครับ
แต่ว่าเรื่องจะจบเมื่อไหร่แล้วก็แถลงยืนยันชัดเจนเมื่อไหร่เนี่ยต้องรอดูกันต่อไปนะครับ